คุณผู้ชมครับตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมามาจนถึงช่วงเช้าของวันนี้
หลายจุดยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่องนะครับ
แล้วก็หลังจากนี้เป็นต้นไปสถานการณ์ฝนน่าจับตามองทีเดียว
เพราะนอกจากพายุแล้วเรื่องของปรากฏการณ์ลานิยานั้น
ถือว่ามีบทบาทต่อสถานการณ์ฝนเมืองไทยนะครับ
เป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาตรวจสอบพร้อมกันกับระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีครับ
จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับพบว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปสถานการณ์ฝน
ในพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนั้นจะลดลงนะครับ
แต่ว่าในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันภาคตะวันออก
แล้วก็ภาคกลางตอนล่างอีสานตอนล่างนั้น
ยังคงมีการกระจายตัวของฝนเป็นระยะนะครับ
เนื่องจากยังคงได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
พัดปกกลุ่มบริเวณดังกล่าวอยู่
และตอนนี้เองในบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก

ก็มีการก่อตัวของพายุหมุนเข็ดร้อนลูกใหม่เกิดขึ้น
โดยพายุลูกนี้พัฒนากลายเป็นพายุโซนร้อน
ทิศทางการเคลื่อนที่มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
เข้าสู่บริเวณฝั่งตะวันออกของประเทศจีนแน่นอน
ไม่ส่งผลโดยตรงต่อลักษณะอากาศในประเทศไทย
แต่ช่วงที่พายุลูกนี้เคลื่อนที่ใกล้ฝั่ง
ก็จะทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ

เคลื่อนตัวเข้าสู่เมืองไทยของเราสองลูกด้วยกัน
โดยในช่วงเดือนสิงหาคมไปจนถึงเดือนกันยายนครับ

เข้าสู่บริเวณประเทศไทยของเราในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
ส่วนอีกหนึ่งลูกนั้นจะเคลื่อนที่เข้าสู่เมืองไทยของเรา
โดยจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่ภาคใต้
เพิ่มเติมฝนในเมืองไทยของเราจากพายุสองลูก
และอย่างที่บอกนะครับหนึ่งปรากฏการณ์ที่หลายฝ่ายจับตามอง

เป็นอย่างไรเรามาฟังคำตอบจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ

ปรากฏการณ์สำคัญที่อาจจะส่งผลกระทบ
ทำให้เกิด พายุมันมีความถี่มากขึ้น
หรือมีความรุนแรงมากขึ้นนะคะ
ที่เรา จะพูดถึงในตอนนี้ก็คือมีปรากฏการณ์เอนโซ
ก็คือเป็นลักษณะของเป็นกลางไม่เป็นทั้งเอลนิโยแล้วก็ลานีญา
ทั้งสองปรากฏการณ์นี้ยังไม่ยังไม่มีเป็นณช่วงเวลานี้
แต่ว่ามีโอกาสที่เป็นปรากฏการณ์ลานิยาในช่วงสิงหากัญญาตุลา
แล้วก็มีโอกาสประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่ลานีญาเนี่ยจะคงอยู่ในช่วงปลายปีนี้นะคะ
ถึงประมาณฤดูหนาวต้นปีหน้า
โอกาสที่จะได้รับผลกระทบในช่วง ฤดูหนาวปลายปี
ก็คือมีก็คือภาคใต้นะคะส่วนใหญ่แล้วประเทศไทยตอนบน
ก็เป็นเรื่องของอุณหภูมิไป
แต่ปริมาณฝนหรือพายุหมุนเขตร้อนที่มีโอกาส
ก็จะจะเป็นเรื่องของภาคใต้มากขึ้นนะคะ

สภาพอากาศรวมไปถึงสถานการณ์ฝน
ว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยต้องตรวจสอบอย่างต่อเนื่อง
เพื่อที่จะรับมือกับภัยพิบัติที่จะตามมาได้อย่างทันท่วงที
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้ครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ